คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะที่โปรยไว้นะคะ
ช่วงที่แล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณกันจอมพลังเนี่ย
ต้องออกมาช่วยเหลืออีกแล้วหญิงสาวคนนึงค่ะเธอบอกว่า
เธอขอเลิกกับแฟนนุ่มแต่ผู้ชายตามราวีไม่ยอมเลิก
และนี่คือสภาพของเธอค่ะ จากการที่เธอไม่ยอมคืนดีด้วย โอ้โห
สิ่งที่เธอเจอคือโดนเอามีดเนี่ยปาดคอ
เอามีดกรีดตามร่างกายของเธอคุณดูดิปาดคอเนี่ยคือ
มันเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเลยนะ แล้วเลือดท่วมเลยเนี่ยค่ะ นั่นน่ะสิฮะ
โดยเธอถูกทำร้ายอยู่ที่ห้องพักของเธอเองค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะแฟนหนุ่มรายนี้เนี่ย
จับภาพไว้ได้ด้วยวันที่เขาบุกเข้าไปที่ห้องของแฟนสาว
ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวไปแล้วนี่คือตัวตัวผู้ก่อเหตุ
ลักษณะผู้ชายรูปร่างท้วมหัวเกลียนใส่เสื้อโปโลมานะคะเข้ามาและกางเกงขาสั้น
เป็นแฟนเก่าของหญิงสาวที่ชื่อว่านางเสาเอนามสมมุติก็แล้วกัน
ลักษณะยืนคุยโทรศัพท์ก่อนอยู่ที่ด้านล่างของหอพัก
แล้วก็เดินวนไปวนมาคงวางแผนว่าจะก่อเหตุแหละ
หลังจากนั้นขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องพักของนางเสาเอค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมเขาไว้ได้หมดเลย
ทั้งตอนอยู่ในลิฟต์และตอนเดินออกมาด้านนอกด้วย พอเขาเข้าไปในห้องของนางสาวเอเสร็จ
ก็ไปเพื่อจะไปง้อขอคืนดีแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมค่ะคือไม่ดีด้วย
ขอเลิกตีตัวออกห่างก็โดนตามราวีไม่เลิกเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน
นี่เป็นภาพในลิฟต์นะคะคุณผู้ชมเข้ามาเห็นแล้วนะเห็นเสื้อชัดเห็นหน้าชัดเลยรูปพรรณสันฐาน
แล้วเขาก็บุกเข้าไปในห้องของนางสาวเอไปถึงก็คงจะเข้าไปพูดคุยแต่ตกลงกันไม่ได้
สุดท้ายเขาเอามีดเนี่ยไปกรีดแขนไปปาดคอทางฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงเนี่ยคุณรู้ไหมเสียเลือดมากจนสลบไป
สิ่งที่เขาทำคือตบหน้าแล้วปลุกให้ตื่นค่ะ ปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วเอามีดปักค่ะโอ้
ปักเข้าไปที่ตัวของหญิงสาวเห็นบอกว่าปักไปตรงบริเวณหัวใจด้วยนะคุณ

นี่คือคำบอกเล่าที่ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟัง
แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยบอกว่าถึงขั้นต้องร้องขอชีวิต
โอ้คุณผู้ชมเธอไม่ไหวแล้วเสียเลือดเป็นจำนวนมากหลังเกิดเหตุ
มีชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือและพาตัวเธอส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยา

เธอก็เลยรอดออกมาเล่าเรื่องราวนี้และแจ้งความไว้ที่สภสองพี่น้อง
แต่ความที่กลางเดือนมิถุนายนตั้งแต่เกิดเรื่อง

กังวลเรื่องของความปลอดภัยเลยมาขอความช่วยเหลือจากคุณกันค่ะ ผู้ชายบุกมาหาถึง
ครับนะแล้วก็ถามซ้ำว่ามึงจะกลับมาคืนดีกับกูไหมผู้หญิงก็ยังตอบปฏิเสธ ผู้ชายเลยเอามีดฮะ กรีดแขน ปาดคอ แล้วก็บีบคอน้องครับนะเลือดก็ไหลเยอะนะครับโดนบีบคอด้วยน้องก็สลบไปครับ หลังจากที่สลบผู้ชายไม่สาแก่ใจนะครับ
ตบหน้าน้องตบตบตบเรียกน้องตื่นขึ้นมา
แล้วเอามีดปักหัวใจน้องครับน้องอาการโคม่าทันทีครับ
นะแต่ด้วยความโชคดีด้วยความโชคดีของน้องจริง
จังหวะนั้นชาวบ้านครับบุกเข้าไปช่วยที่ห้องได้
นี่แหละค่ะอ่าทีนี้ความคืบหน้าจะเป็นยังไงต่อ
คุณกันนะคะบอกแบบนี้ว่าบ่ายสองโมงของวันนี้นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาทางด้านของฝ่ายหญิงหรือว่านางสาวเอนะคะนามสมมุติ
ก็จะสอบถามรายละเอียดทั้งหมดให้ชัดเจน
เบื้องต้นประสานตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีไว้ติดตามความคืบหน้าของคดีนี้แล้วนะคะ
ก็หวังว่าจะมีความคืบหน้าแล้วตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะ